การเมืองไทยยังคงเข้มข้นอย่างต่อเนื่องนะครับ
เลือกตั้งมาตั้งแต่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะฮะ
มาจนถึงตอนนี้เราเพิ่งเดินทางมาถึงในสเต็ปของการมีประธานสภาผู้แทนราษฎร
แล้วก็รองประธานคนที่หนึ่งคนที่สองนะครับ
สัปดาห์หน้านี่แหละครับจะเป็นไฮไลท์สำคัญเพราะว่าจะเป็นการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีนะครับ
ก็แน่นอนว่าชื่อของคุณพิธาก็จะถูกเสนอ
หลังจากนั้นก็จะเป็นการ เอ่ยรับรองหรือไม่รับรองหรือจะใช้คำอื่นก็แล้วแต่
เป็นการลงมติแบบเปิดเผยจะไม่ได้เป็นการลงคะแนนลับแบบตอนเลือกประธานสภา
มาดูคุณพิธากันหน่อยก็แล้วกันครับล่าสุดมีการโพสต์เฟซบุ๊คครับ
ก่อนถึงช่วงเวลาสำคัญวันที่ สิบสาม กรกฎาคมที่จะเป็นการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
โพสต์ข้อความใน เฟซบุ๊ก เอาไว้ครับ สิบสาม กรกฎาคมนี้เป็นวาระสำคัญที่จะกำหนดทิศทางของประเทศ
นั่นคือการโหวตนายกรัฐมนตรี ผลการเลือกตั้งออกมาชัดเจนว่าพรรคก้าวไกลได้คะแนนมาเป็นอันดับหนึ่ง
และยังคงเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาลได้พรรคร่วมมา แปด พรรคได้ฉันทามติจากประชาชน
แต่เรายังต้องรอการตัดสินใจของวุฒิสมาชิกก็คือสวผู้ทรงเกียรติทั้งหลาย
ผมเชื่อมั่นว่าสมาชิกรัฐสภาทุกท่านจะฟังเสียงประชาชน เย็นวันอาทิตย์นี้ เก้า กรกฎาคมครับ
เจ้าตัวก็มีการโพสต์เชิญชวนให้ทุกคนนั้นออกมาเจอกันที่ลานเซ็นทรัลเวิลด์นะฮะ
นาฬิกาสามสิบนาทีสี่โมงครึ่งช่วงเย็นครับนี่ฮะภาพนี้ขอบคุณประชาชนฟังเสียงทุกคนก่อนโหวตนายก
พบกับพิธาและสสพรรคก้าวไกล ก็เขาอยากเชิญชวนให้ประชาชนมาพบเจอกันกับ
คุณพิธาแล้วก็สสพรรคก้าวไกลอย่างใกล้ชิดมาส่งกำลังใจให้กัน ก่อนจะมีการโหวตนายก
กรกฎาคมนี้ ซึ่งพรุ่งนี้เนี่ยอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญก็จะเป็นการโหวตเลือก
หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ด้วยเดี๋ยวจะมีความคืบหน้าด้วยนะฮะใน
ขณะที่ช่วงเย็นวันนี้ครับคุณพิธาเตรียมลงพื้นที่ไปที่
โคราช ขอบคุณชาวโคราชบ้านเฮาครับ มอบคะแนนเสียงให้กับ
ก้าวไกล สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีจะไปที่ลานย่าโมครับกราบสักการะ
อนุสาวรีย์คุณย่าโมและหลังจากนั้นก็จะเดินลอดซุ้มประตูชุมพล
ช่วงเย็นๆหกโมงเย็นจะปราศัยขอบคุณชาวโคราชบริเวณลาน
หน้าศาลากลางที่โคราชนะครับ ส่วนวันพรุ่งนี้ เก้า กรกฎาคมก่อน
ที่จะไปเจอพี่น้องประชาชนที่ลานเซ็นทรัลเวิลด์นั้นช่วงเช้าคุณ
พิธาจะนำทีมเดินทางไปที่สุพรรณบุรีครับภาพนี้ฮะอาทิตย์ที่
กรกฎาคมได้ขอบชาชนจังหวัดสุพรรณบุรีโรงเรียนอนุบาล
วัดป่าเลไลสิบโมงครึ่งถึงเที่ยงนะครับสนามกีฬาติดกับที่
จอดรถภายในวัดเจ้าตัวระบุพิกัดสถานที่เอาไว้ด้วย ก็อยาก
ไปขอบคุณพี่น้องชาวสุพรรณด้วยเหมือนกันที่ลงคะแนนแบบ
บัญชีรายชื่อเลือกพรรคก้าวไกลจนทำให้คะแนนเนี่ยมาอันดับหนึ่ง
กว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น คะแนนแม้ว่าแบบแบ่งเขตนั้นจะไม่ได้ที่นั่งก็
ตามนะครับเพราะว่าเป็นของชาติไทยพัฒนา อันนี้ก็เป็นความเคลื่อน
ไหวของทางคุณพิธาก่อนที่จะโหวตนายกรัฐมนตรีงั้นสรุปแบบ
นี้เย็นนี้อยู่โคราชพรุ่งนี้เช้าไปสุพรรณตอนเย็นจะกลับมา
ที่บริเวณแยกราชประสงค์ลานเซ็นทรัลเวิลด์นะครับแล้วก็ไปลุ้น
กันอีกทีคือ สิบสาม กรกฎาคมโหวตนายกรัฐมนตรีว่าผลจะออกมา
เป็นอย่างไรสวจะมีท่าทีอย่างไรแต่หนึ่งในสสครับคุณ
อดิศรเพียงเกตสสบัญชีรายชื่อจากเพื่อไทยได้มีการ
เป็นนายกขอสวช่วยยกมือสนับสนุนประชาชนเขาเลือกมา นี่
เป็นบทกรอนด้วยครับ ลองดู กันหน่อยฮะ บทของอดิศรเพียงเกษครับ เป็นบท
ดังต่อไปนี้ครับเพื่อสนับสนุน คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์
ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบครับอย่างแน่นอน ขอสัญญาว่า
จะเลือกพิธาเป็นนายก ขอสวช่วยยกมือสนับสนุน ประชาชน
เขาเลือกมานั้นเป็นทุน อะนี่บางช่วงนะฮะกลอนอาจจะ ฟัง
ได้ไม่จบบทกรอนดีนะครับแต่ว่าให้พอเห็นว่าเขาทำนอง
นั้นของคุณอดิศรสำหรับท่าทีการโหวตนายกนั้นเป็นอย่าง
ใครนะครับ ค่ะอ่าเลือกใหม่เลยแล้วกันค่ะเลือกกัน
ใหม่เลยค่ะ หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์และกรรมการบริหาร
หมายถึงเลือกตั้งสสใหม่นะคะยังค่ะคุณผู้ชมค่ะ
คือมันมีความคืบหน้าเพราะอะไรออกมาบอกแล้วว่าพรุ่ง
นี้ดิฉันก็ยังคิดอยู่นะเอ๊ะ ทำไมเป็นวันอาทิตย์ที่ ครับ
เก้ากรกฎาคมหรืออาจจะเป็นเลขดีหรือเปล่าวันที่เก้าค่ะ
ในวันพรุ่งนี้จะมีการเลือกค่ะเลือกหัวหน้าพักและ
คณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ของพรรคประชาธิปัตย์และ
เป็นหัวหน้าพรรคคนที่เก้าด้วย ถามว่าแล้วยังไงความ
คิดเห็นของท่านชวนล่ะ ก่อนหน้านี้เนี่ยคุณจุรินทร์เนี่ย
ก็เพิ่งจะลาออกไปนะคะเพื่อแสดงความรับผิดชอบเมื่อ
การเลือกตั้งผ่านพ้นไปต่อการที่ประชาธิปัตย์เนี่ยก็
ได้สสในสภาเอาจริงแค่ยี่สิบห้าคนเท่านั้นก็
เลยมีการลาออกหลังจากนั้นก็มีการลุ้นกันมาตลอด
นะคะสมาชิกในพักก็ต้องการเร่งให้มีการเลือกหัวหน้าพัก
คนใหม่และกรรมการบริหาร คุณชวนค่ะ สสบัญชีรายชื่อ
ของพรรคประชาธิปัตย์พูดถึงเรื่องนี้ว่าการโหวตเลือก
หัวหน้าพักประชาธิปัตย์มีแต่คนเป็นห่วง
มีคนเป็นห่วงเป็นยายพักมาก

เพราะเห็นพักเนี่ยแพ้เลือกตั้งอย่างยับเยิน

และคิดว่าควรใช้สถานการณ์เหตุการณ์มาฟื้นฟูพรรค
เลือกคนที่เหมาะสมเป็นที่เชื่อถือได้มาเป็นผู้นำ
ถามว่าหัวหน้าพักคนใหม่จำเป็นต้องเป็นคนรุ่นใหม่หรือไม่

ท่านชวนย้ำนะคะว่าผู้นำของพรรคต้องมีความคิดก้าวไกล

หวังว่าคนใหม่ที่เป็นหัวหน้าพักคนนี้
จะรวมคนที่มีศักยภาพมาทำงานเพื่อประโยชน์ของบ้านเมือง
ไม่ใช่เพียงเอาคนเข้ามาเพื่อหวังจะไปร่วมรัฐบาล
หรือหวังแต่จะทำอย่างไรให้เป็นรัฐบาล
ก็เดี๋ยวรอดูไม่รู้ว่าแคนดิเดตเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะคะ
ทางด้านของรักษาการกรรมการบริหารพรรค
นางสาวผ่องศรีธาราภูมิและอดีตสสของพรรคประชาธิปัตย์

ว่าการเลือกตั้งหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คนใหม่
แล้วก็มีรูปภาพที่ถ่ายคู่กับคุณอภิษฎด้วยนะคะว่า
ในฐานะคนทำงานเป็นสมาชิกพรรคที่ดีไม่ฝักใฝ่
แต่มีหัวหน้าพรรคในดวงใจ เชื่อมั่นและศรัทธา
นี่ก็น่าจะเป็นการสนับสนุนคุณอภิษฎนะคะ
แล้วก็บอกด้วยว่าสนับสนุนผู้ชายคนนี้
หวังให้ท่านได้มาเป็นผู้นำพรรคเพื่อกอบกู้และฟื้นฟูพรรคค่ะ
มีจุดยืนและมีความรู้ความสามารถ
ส่วนทางด้านของคุณกรณ์ค่ะอดีตหัวหน้าพรรคชาติพัฒนากล้า
มีการโพสต์เฟซบุ๊คด้วยยืนยันว่า
ตัวเขาเองไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการเลือกหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คนใหม่
แต่สมาชิกพรรคเนี่ยแม้แต่สมาชิกพรรคก็ยังไม่ได้เป็น
ยอมรับว่าแอบเชียร์อยู่แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพรรคเก่าของผม
ในฐานะอดีตลูกพรรคอยากเห็นพรรคกลับมามีความทะเยอทะยาน
และเป็นผู้นำอีกครั้งหนึ่งค่ะ

วันที่เก้าในวันพรุ่งนี้จะมีการเลือกนะคะ
เวลาประมาณแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปค่ะ
ที่เปิดตัวชัดเจนก็จะมีคุณอลงกรพลบุตรนะครับ
แต่ว่าคนอื่นนั้นก็อยู่ระหว่างการ
คืออาจจะกำลังวัดเสียงกองเชียร์อะไรอยู่
อยู่ระหว่างการตัดสินใจเดี๋ยวรอติดตามความชัดเจนในวันพรุ่งนี้นะครับ